พร้อมหรือยังที่จะติดตามกันต่อ

เราสวัสดีทักทายกันก็พอนะ

เรื่องของการสาบานก็ให้ร้อยตำรวจโทจรูลกับเจ๊เกียว

คือเอาตั้งแต่ต้นเรื่องหนึ่งก็สองเดือนแล้วนะ

บอกทางไลน์หน้าจอทางเฟสกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของคดีลอตเตอรี่อลละวนโอละเวง สามสิบ ล้านบาท
วันนี้เป็นพาดหัวตัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะ

ชิบหายวายป่วงไปจบชีวิตกันในคุก
จุดทูปซัดคนโกหกปั้นพยาน
ส่วนครูปรีชาชิวไม่สถานอยู่บ้านรถน้ำต้นไม้
ใช่ที่บอกชิวก็คือรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
โอ้โหแต่คำสาบานค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ

อย่างเช่นขอให้ไม่ตายดีถ้าโกหก
ขอให้ชิบหายวายป่วงทั้งครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ
หายนะตลอดชีวิตไม่ได้ผุดได้เกิดกันทั้งครอบครัว
เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมล่มจมกันทั้งโคตร

หมดเนื้อหมดตัวดั่งขอทานข้างถนนล้มป่วยตลอดชีวิต
แต่หากกล่าวความจริงขอให้เอาชนะหมู่มารโดยเร็ว
แล้วก็สาบแช่งสาบแช่งทุกฝ่ายถ้าโกหก
ไม่ว่าจะเป็นพยานไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะฮะ
เมื่อวานบรรยากาศนี่แหละครับ สิบโมงเช้าตามเวลานัดหมายที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรี
สื่อมวลชนไปเยอะมากร้อยตำรวจโทจรูลไปพร้อมกับภรรยาและลูกสาว
ถือดอกไม้ทูบเทียนและกระดาษที่เป็นคำสาบาน

ครับก่อนที่จะไปสาบานเนี่ยก็ได้รับกำลังใจจากกองเชียร์ที่เดินทางมาจากหลายจังหวัด
นครสวรรค์สมุทรประการและเมืองกาญจนบุรี
มาให้กำลังใจกันที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้
แล้วก็พูดกับสื่อมวลชนสั้นก่อนจะเข้าสาบานบอกว่า
รู้สึกมั่นใจไม่กังวลและมีความศรัทธาในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่แล้ว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงมาสาบาน
ผิดถูกอย่างไรให้เป็นไปตามคำสาบาน
วดจรูนสาบานว่าอย่างไรบ้างไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ด้วยข้าพเจ้า นายจรูญวิมูล ขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และขอสาบานต่อหน้า ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีว่า
ในฐานะที่ข้าเคยรับใช้แผ่นดินไทย
ด้วยความซื่อสัตว์และซื่อตรง
หากข้าไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา

ขอให้ข้าไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องฉิบหาย
วายพวง ลูกหลานสาปแช่งให้ชีวิตล่มจม
มีแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต
ไม่มีความสุขทนทุกข์ทรมาน
ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด

และขอให้ถูกสังคมประนามยามเหยียด

ล่มจม ไม่เจริญหมดเนื้อหมดตัว
เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ป่วยทรมานไปทั้งตลอดชีวิต แต่หากข้าพระเจ้า
กล่าวความจริงมาโดยตลอด ไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
และเป็นผู้โดนรังแกอย่างที่เกิดขึ้น ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว ความสุข ความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยเงินทอง จงบังเกิดขึ้นแก่ข้า ครอบครัว ลูกหลาน ญาติมิตร
ญาติมิตรสหายทุกคนและประชาชนทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าด้วยเทิน
และขอสาบแช่ง หากผู้ที่มากล่าวอ้างว่า
แล้วไม่ได้หายจริง พร้อมพยานทุกๆคน
ที่ไม่ได้รู้เห็นถึงการซื้อลอตเตอรี่หมายเลขห้า
แต่กลับมาเป็นพยานว่าเห็นให้กับผู้ที่อ้างว่า
ลอตเตอรี่ของตนหาย พร้อมทั้งนายตำรวจที่เรียกข้าพเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก
ถ้าหากมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ รวมไปถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
กระทำการที่ไม่เป็นกลางกลั่นแกล้งข้าพเจ้า
หรือแม้แต่ผู้ที่คิดร้ายคิดทำลายข้าพเจ้า
คิดกันแกล้งสร้างเรื่องโกหกสร้างความเท็จ
พยานเท็จต่างๆที่หวังผลประโยชน์ในลอตเตอรี่
ฉบับดังกล่าวหมายเลข
ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ขอให้บุคคลเหล่านี้ไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องชิบหายวายป่วง
ลูกหลานสาบแช่งให้ชีวิตล่มจม
เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต ไม่มีความสุข
ทนทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหม

และขอให้ถูกสังคมประนามหยามเหยียด
เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัวล้มจมไม่เจริญ
หมดเนื้อหมดตัวเปรียบได้ดังขอทานข้างถนน

สุดท้ายต้องล้มต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากบุคคลที่ฆ่า
กล่าวถึงเป็นคนที่พูดจริงมาโดยตลอด
เป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหก

ทำงานและกระทำการอย่างถูกต้อง

มีแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งหลายทั้งปวงสุขภาพแข็งแรง
อาชีพการงานรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง จงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลาน ญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของท่าน เทินอ่าเทินสาธุสาธุนะฮะก็นี่เป็นทั้งคำสาบาน ของหมวดจรูญเองว่าถ้าผมโกหกจะเจออะไรบ้างทั้ง
คำสาบแช่งต่อใครก็ตามหน้าไหนก็ตามที่โกหกนะครับและคำอวยพร
ถ้าใครไม่ได้โกหกเขาก็เจริญเจริญนะฮะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยทางทนายความก็คือทนายตั้มก็ไปด้วยใช่ไหม
ทนายตั้มก็บอกผู้สื่อข่าวนิดหนึ่งบอกว่าเออเนี่ยเห็นว่าครูปรีชาจะมา เห็นว่าครูปรีชาจะมา
หมวดจบรูนก็ทำใบร่างเรียบร้อยแล้วว่าให้ครูปรีชาเขาสาบานว่าอย่างไรบ้าง
แต่สุดท้ายรออยู่สักพักไม่เห็นครูปรีชาทีนี้แหละไม่มาไม่มาหมวดจรูนก็เลยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
แสดงความมั่นใจและความจริงใจในส่วนของตัวเอง
ว่าตัวเองซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลฉบับนี้มาจริงนะครับ
ค่ะ ครับใช่เลยใครพูดโกหกก็ให้มัน
อย่างที่พูดมาทุกครั้งอย่างที่นะใช่อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง

เขาพูดกับผมอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่า
ถ้าผมยอมไปแล้วเผลอผมอาจจะติดคุกไปแล้ว
ก็ได้ อย่างฝ่ายแม่ค้าค่ะเขาให้สัมภาษณ์ว่า
ที่คุณลุงมาสาบานอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าหมดหนทางแล้วเลย

จริงๆมีอีกฝ่ายหนึ่งคือเจ๊เกียวเนี่ยรับคำท้าคุณลุงด้วยถูกไหมฮะ ผมว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าดูดูในสื่อแล้วก็น่าจะ
น่าจะน่าจะรับแต่วันนี้ วันนี้ถ้าเขาจะมาหรือไม่มาคุณ

คุยกันได้ไหมคะถ้าลุงถ้า
ไม่ต้องคุยไปสาบานตามที่เออไปสาบานเลย
ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ไปสาบานเลย

ไปสาบานเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะยืนฟัง

ระหว่างที่สาบานเมื่อกี้คุณลุงพอพบเห็นกลุ่มแม่ค้า
หรือมีใคร ไม่ได้มองไม่ได้มองใครเลยนะ

วันนี้ถ้ามีกลุ่มแม่ค้าหรือพยานของพยานของฝ่ายครูปรีชามาด้วย
อาจจะฟังอยู่คุณลุงอยากจะบอกอะไรเขาไหมฮะ ก็

ผมซื้อมาจริงผมเป็นคนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจ
รู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไรในใจผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร
มาถึงขณะนี้แล้วคุณลุงพอจดจำได้ไหมว่ายังว่าซื้อมาจากที่ไหนอะครับ
ได้ทำไมจะจำไม่ได้แล้วมีเรื่องขนาดนี้แล้วโอ้โหยิ่งจำได้ยิ่งดีเลย

ไม่ได้แม่ค้านี่ผมจำไม่ได้มาโดยตลอดอยู่แล้วผมจำไม่ได้จริง
คุณลุงพูดในเรื่องของคดีความตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ เราไป อันนี้อันนี้ต้องให้ อืมต้องให้ทนายแล้วต้องให้ทนายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคดีคดี
ไปถึงไหนแล้วนะ ต่อเรามาบ้างหรือยังครับ ให้เราเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ไม่ละมีมีแต่หมายมาเรียกให้ผมไปรับ
ทราบข้อกล่าวหาแล้วมั้ง คุณลุงแล้วพยานสามคนที่ตำรวจบอกว่ายังรออยู่ครับที่ทางภาคเจ็ดบอกว่ายังรออยู่เป็นยังไงบ้างแล้วครับ ผมผมว่าไม่ผมว่า
ทนายเขาเป็นคนดำเนินการทั้งหมดเลยนะ วันนี้เห็นบอกมีกลุ่มคนมาให้กำลังใจเป็น
มีญาติญาติผมทั้งนั้นเลยญาติญาติญาติพี่น้องผมทั้งหมดเลยแล้วก็มี
ผมผมเพิ่งจะเห็นผมเพิ่งจะมาเจอที่นี่นะผมเพิ่งจะมาเจอที่นี่เลยผมไม่รู้หรอก
ผมไม่รู้เลยก็ขอขอบคุณเขาขอขอบคุณเขาผ่านสื่อไปด้วย
มันตื้นตันอะมันพูดไม่ถูกอะขอบคุณค่ะ
ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็มีผู้หญิงอีกคนนึงมาสาบานด้วย
มาสาบานด้วยแม้ว่าครูปรีชาจะไม่มาแต่นี่ถือว่าเป็นฝั่งของครูปรีชานะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะคือนางปะยันปะนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว
เจ๊เกียวนี่เป็นพยานคนสำคัญของฝั่งของครูปรีชานะคะ
ก็คือจริงแล้วเนี่ยแผงของเจ๊เกียวที่ขายเนี่ยไม่ได้เป็นคนขายให้ครูปีชานะแต่อยู่
แต่อยู่ข้างนะคะข้างแผงของคุณรัตนาพรสุภาทิพย
ซึ่งคุณรัตนาพรเป็นคนขายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับครูปรีชา
บอกตัวเองบอกเห็นทุกอย่างได้รับฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เขารับคำท้าค่ะเจ๊เกียวเมื่อวานนี้ก็เลยเดินทางมาที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญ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
ไม่ได้ทำเป็นขบวนการ ถ้าเจ๊เกียวและกลุ่มลอตเตอรี่ทำเป็นขบวนการหรือให้ความไม่สัตย์จริง ขอให้เจ๊เกียวมี
เป็นไปแพ้คดีความแต่ถ้าเจ๊เกียวพูดความจริง
ขอให้เจ๊เกียวชนะความแล้วก็มีความเจริญเจริญก้าวหน้าในการงาน
ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ

ใช่ครับสั้นของเจ๊เกียวเองนะฮะ
หลังจากนั้นก็หมวดจรูนก็เอาคำสาบานที่ร่าง
มาให้เจ๊เกียวได้สาบานอีกทีนึง
ส่วนเจ๊เกียวเองก็ให้หมวดจรูนพูดสาบานตามเจ๊เกียวเหมือนกัน
คือต่างคนต่างเขียนมาแล้วก็ให้สลับกัน
ให้สลับกันแล้วก็จากที่ผู้สื่อข่าวถาม
กล้านั่งข้างกันไหมสาบานพร้อมกันไหมเจ๊เกียวบอกกล้า
ก็เลยเป็นภาพนี้นี้ออกมา
ส่วนจะสาบานว่าอะไร ระหว่างที่ทั้งคู่ นั่ง ข้างๆกันเนี่ย เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ ครับอืม พระพุทธชินราช สมเด็จโตหลวงปู่ทวด พระร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล ขอสาบานต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด พระนเรศวรมหา
หลวงปู่เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราชว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่เลขห้าสามสาม
มาจริงไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ
เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงขอให้ชนะคดีความ
ครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น

สาธุ อ้าว
ข้าพเจ้านางปนัญชยา
นามสกุลสุขภูลหรือเจ๊เกียวเป็น
ข้าพเจ้าเป็นผู้เห็นและเป็นพยาน

สร้างเรื่องราวใดขึ้นมา

ให้ข้าและบุคคลที่เป็นพยานกับครูปีชาทุกคน
มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ
มีความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรงอาชีพการงานเจริญ
รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
ยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวห้าสาม
สองหกงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ไม่ได้เป็นของครูปีชาจริง
และข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราว
เป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหก
แต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวไม่ตายดี
ครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วงลูกหลาน
ถูกสาบแช่งจนที่ผายแต่หาชนะอะไรตลอดชีวิต
ไม่มีความสุข ทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัว
และของขอให้ถูกสังคมประนามรังเกียจคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว ล่มจมไม่เจริญ
หมดเนื้อหมดตัว ได้ดังข้างถนนล้มป่วย
ทรมานไปชั่วชีวิตและขอให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
มีภัยพิบัติภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่หากข้าพเจ้าพูดจริง

ให้ข้าพเจ้าเจริญยิ่งยิ่งไปด้วยเถิด
ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
อย่างที่ถูกกล่าวใส่ร้ายนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
วดจรูนก็เธอบ้างดัง
หลายคนไปจับทั้งพิรุษท่าทาง

บอกว่าโอ้โหพอเจ๊เกียวพูดถึง
แล้วก็ไปจับพิรุษตรงที่มือของเจ๊เกียวที่จับกระดาษ

ตอนสาบานเมื่อสักครู่นี้เรื่องมือจับกระดาษนิ้วไขว้อะไรยังไง
เดี๋ยวว่ากันเพราะในโลกโซเชียลเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์
คำว่านิ้วไขว้เนี่ยก็คือบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะ
บอกนิดหนึ่งคือการเหมือนอุ๊บอิ๊บอะค่ะ
ไม่ให้เกิดขึ้นจริงพูดไปเนี่ยโกหกนะ
การไขว้นิ้วเนี่ยแปลว่าที่พูดไปเนี่ยโกหกนะ

เจ๊เกียวบอกแบบนี้ครับที่มาสาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะอยู่ในเหตุการณ์ว่าครูปีชาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าว
ส่วนร้อยตำรวจโทจรูลบอกสั้นแค่ว่าซื้อลอตเตอรี่มา
และปฏิเสธไม่พูดคุยกับเจ๊เกียว
บอกว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดคุยกับเธอแล้ว

เพราะว่าลงมาจากศาลแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะคะ

จรูนมีสามสิบล้านอยู่ในบัญชี

แต่ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครูปีชาเป็นคนซื้อหวยจากพวกเราค่ะ
นี่คือความจริง มีการกล่าวหาว่า อันนี้แล้วแต่เขานะคะแล้วแต่เขา ไม่ไม่ได้เกี่ยวค่ะเพราะว่าอันนี้คือแม่ค้าเนี่ย

เจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์และเห็นการซื้อขายตลอด
นอกจากคำสาบานแล้วนะคะที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
เมื่อวานนี้เขาคือไปครบไหม?
สิ่งที่เอาไปไปสาบานมันครบไหม
จุดทูบกี่ดอกใช้ดอกไม้อะไรใช้เทียนกี่เล่ม

ทำไมต้องเป็นดอกบัวทำไมต้องมีทูบ
กี่ดอกการสาบานสาบานตรงไหนบ้าง

ก็คือทางฝ่ายของหมวดจรูนก่อนละกัน
หมวดจรูนใช้ทูบสิบหกดอกพร้อมดอกไม้เป็นดอกบัว

ก็คือเป็นการจุดทูบบูชาเทพชั้นสูง
บูชาเทพชั้นครูหรือพิธีกลางแจ้ง
มีการอัญเชิญเทวดาที่สำคัญหมายถึงสวรรค์สิบหกชั้น

ขณะที่ฝั่งของเจ๊เกียวใช้ทูบเก้าดอก
พวงมาลัยดาวเรืองห้าพวง
ซึ่งการจุดทูบเก้าดอกหมายถึงเป็นการจุดทูป
เพื่อบูชาผู้มีพระคุณพระภูมิเจ้าที่
เทพเจ้าป่าเจ้าเขารุคเทวดาสารพระภูมิและสารเทพค่ะ
ก็เป็นกิมมิกเล็กน้อยนะในการสาบานเมื่อวานนี้
สาบานเสร็จสิ้นที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเรียบร้อย
หมวดจรูนเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทร

เพื่อไปยังบริเวณหน้าบ้านพักของนายตำรวจท่านหนึ่ง
แล้วก็กล่าวเพียง
สาบานและก็สาบแช่งเพียง
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บอกว่าหากมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นขบวนการจริง
ก็ขอให้เป็นอย่างไรไปฟังเสียงเพียงกันนะฮะ
ผมนายจรูนวิมูล ขอสาบแช่งนายตำรวจระดับสูง
ที่เรียกข้าพเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก
โดยหากนายตำรวจคนดังกล่าวมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
เป็นผู้วางแผนการและสร้างพยานหลักฐานเท็จต่าง
คิดหาวิธีการเพื่อได้มาซึ่งผลประโยชน์
เพื่อช่วยครูปีชาผู้ที่มากล่าวอ้างว่า
ลอตเตอรี่หมายเลขห้าสาม
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหาย
ขอให้ไม่ตายดีครอบครัวญาติพี่น้องจิบหายไปปวง
ลูกหลานสาบแช่งให้ชีวิตล่มจม
เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิตไม่มีความสุข
ทนทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ทั้งครอบครัวและขอให้ถูกสังคมประนามหยามเหยียด
ล่มจมไม่เจริญหมดเนื้อหมดตัว
เปรียบดังขอทานข้างถนน ล้มป่วยทรมานไปทั้งชีวิต
โดนออกจากราชการสุดท้ายต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากนายตำรวจคนดังกล่าวที่ข้ากล่าวถึงเป็นคนที่พูดความจริง
มาโดยตลอดเป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหกไม่สร้างเรื่องเท็จไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องโกหกทั้งหมด
เรื่องโกหกมดเท็จไม่ได้หวังผลประโยชน์ทำงานและการกระทำอย่างถูกต้อง
ตรงไปตรงมาก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง จงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้อง
มิตรสหายของมิตรสหายทุกคนของท่านด้วย เทิน
คุณผู้ชมก็ถามมาว่าเรื่องคดีเป็นยังไงบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจโทจรูลพร้อมครอบครัวและทีมทนายความก็เดินทางไปที่สพเมืองกาญจนบุรี
นอกจากไปสาบานตรงนี้แล้วนะครับ
ก็ยังไปยื่นหนังสือนะครับ
ขอเลื่อนนัดพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ออกไป

แล้วก็จะไปยื่นหนังสือดังกล่าวที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดด้วยนะครับ
ส่วนกรณีพยานสามคนที่ตำรวจรอมาให้ปากคำนั้น
ร้อยตำรวจโทจรูลขอให้เป็นหน้าที่ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ที่จะกลับจากต่างประเทศเพื่อมาสู้คดีต่อไป
ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ด้านของผู้สิทธิ์ของเราก็โทรศัพท์สอบถามนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หมวดจบรูนได้กล่าวคำสาบแช่งบริเวณหน้าบ้านพัก
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายนั้นบอกว่าไม่กังวล
เพราะไม่ได้ทำความผิดอะไรยืนยันไม่มีขบวนการ

ขณะที่นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์ก็จะไปยื่นหนังสือ
ขอย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะนำหลักฐานไปยื่นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้เท่ากับวันนี้นะ
จะไปยื่นที่สตชแล้วก็พรุ่งนี้จะไปยื่นที่ตำรวจภูทรภาค
นะครับ หลังจากสืบสวนทางลับร่วมกับตำรวจ
นายอาชิริยะพบว่าคดีนี้มีขบวนการทั้งหมด หก คน
ที่มีส่วนกล่าวอ้างว่าครูปีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

ซึ่งเป็นข้าราชการมีความเชี่ยวชาญในกระบวนการยุติธรรม
ได้เข้ามาเป็นประจักษ์พยานคนสำคัญให้ครูปีชา
และกล่าวอ้างว่าได้เห็นแม่ค้าและครูส่งมอบลอตเตอรี่
จุดประสงค์เพื่อที่จะขอแบ่งเงิน

นายอาจริยะให้เวลาครูปีชาสามวันในการพูดความจริง
ไม่อย่างนั้นนะจะเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดนะครับ ทางชมรมอาชญากรรมนะครับ จะมีมีการดำเนินการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทางชมรมอาชญากรรมนะครับ จะร้องขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ดำเนินการ ย้ายผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เพื่อมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราวนะครับ เพื่อความเหมาะสมและเพื่อความเป็นธรรม
และโปร่งใสให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ
เพราะขณะนี้นะครับ เจ้าที่ที่ทำงานในคดีนี้มีความอึดอัดนะครับ
เนื่องจากว่าทางผู้บังคับการนะครับยังอยู่ในพื้นที่นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อความเหมาะสม
ซึ่งเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ ในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ
อืมนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ดูด้านของหมวดจรูนไปเรียบร้อยแล้ว
ไปดูครูปรีชานี่ทำอะไรอยู่จ๊ะครู คุณครูอยู่บ้าน
เมื่อวานนี้นะคะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นก็ปกติดีนะคะ

ทีมข่าวไปพบครูปรีชา

ก็คือการรดน้ำต้นไม้ทั้งอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ดูแลบัวอยู่ในกระถางอยู่หน้าบ้านด้วย

เปิดบ้านให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปชมเข้าไปพูดคุย
ในขณะที่ครูปีชาปฏิบัติหน้าที่ต่างอยู่ภายในบ้าน
พร้อมบอกด้วยถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ก็คือการที่ทางฝั่งของหมวดจรูนเนี่ย
เดินทางไปสาบานที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
ก็คือบอกว่าตัวเองรู้เรื่องผ่านสื่อมวลชน
ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรก็สบายดี
นอนในตอนเช้ามีความสดชื่นสดใสสบายใจ

สวดมนต์กวาดบ้านเก็บกวาดห้องครัว
ทำกับข้าวแล้วก็รดน้ำต้นไม้ตามภาพที่เห็น
ส่วนเรื่องของการสาบานบอกว่าไม่หนักใจ
เพราะเมื่อถึงขั้นตอนในศาล
จะมีการสาบานตนในศาลอยู่แล้ว

ไปสาบานกันที่นั่นด้วยก็ได้นะคะ
ซึ่งทางด้านของครูปีชายืนยันตัวเองเนี่ย
เชื่อในกระบวนการยุติธรรมมากกว่านะคะ

สวดมนต์ เอ่อกวาดบ้าน
แล้วก็เก็บกวาดเข้าห้อง
กับข้าวกัน แล้วก็มาทำความสะอาดบ้าน
รดน้ำต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ
ครับก็คือวันนี้วันเป็นวันหยุด

แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของบ้าน อืม

สำหรับส่วนในเรื่องที่เขาท้าไปสาบาน

เพราะว่าเดี๋ยวได้ขึ้นศาล
ก็สาบานตนในศาลอยู่นะ

ได้บอกเอ่อทางฝั่งโน้นไปแล้วครับว่า
เดี๋ยวก็ได้สาบานตนกันสั่งนะครับ

เพราะว่าคุณครูเชื่อในเรื่องของกฎหมายมากกว่านะครับ
นี่ก็เป็นโอ้โหรดน้ำไปสบาย
สบายสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไปนะฮะ
โอ้ต้นไม้เยอะนะบ้านครูเนี่ยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายตั้มไม่ได้ไปนะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ

แต่เมื่อวานส่งทีมทนายความไป
ทนายสิทธาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ตั้งข้อสังเกตในนาทีที่เจ๊เกียวไปสาบานที่ศาลหลักเมือง
ว่าจับกระดาษแบบแปลกเหมือนจะไขว้นิ้วตอนสาบาน
ในวงกลมเนี่ยค่ะวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
โดยระบุว่าลักษณะการจับกระดาษแบบนี้
วิธีการจับสัมผัสมือทำไมจับไม่เหมือนกัน
แท็กซ้ายจับห้าขวาจับไขว้การไขว้นิ้ว
ในการสาบานหมายถึงว่าอะไรครับ

แล้วถ้าจะเพ่งกระดาษคำสาบานขนาดนี้
ตอนเข้าขายหวยกันจะเพ่งขนาดไหนครับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กใจคอไม่ดีเลย
อันนี้ก็เป็นการจิกัดนะฮะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสงความเห็นกันถล่มทลายฮะ
ซึ่งก็นับว่าเป็นสีสันของคดีหวย สามสิบ ล้าน
ที่ยังไม่รู้ว่าจะลงเอยอย่างไร

ก็ถือของอยู่ในมือเจ๊เกียวถือของอยู่ในมือไง
มันก็จับไม่ถนัดกระดาษมันก็ต้องหนีบไว้แบบนี้
ก็ว่ากันไปตามเรื่องนะ เป็นการจับผิดกัน

แล้วก็ระบบบริหารจัดการเรื่องของลอตเตอรี่

ไปแบบว่ารู้วันตัดสินเลย